ไปปรับใช้กับคุณผู้ชมนั่นเองนะครับ

คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาถอดสูตรกันนะครับ
ต้องยอมรับว่าปัจจุบันนี้คนไทยเองยอมรับและเข้าใจเรื่องของการทำประกันชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะครับ
บริษัทที่อยู่ลำดับต้นของเมืองไทยแน่นอนครับ
หลายคนคงนึกถึงเรื่องของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิต
ณวันนี้บริหารมาถึงทายาทรุ่นที่สามแล้ว
และชื่อที่เราคุ้นหูคุ้นตาคือนายสาระร่ำซำครับ
เขามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต่าง
มีการเสริมความแข็งแกร่งแข็งแรงให้กับองค์กรนี้
กับหลักคิดง่ายคือสร้างความสุขและรอยยิ้มให้ทีมงานและก็ลูกค้าครับ
ทำให้องค์กรสีบานเย็นแห่งนี้ไปอยู่ในใจของลูกค้า
และอยู่ในอันดับต้นแถวหน้าของบริษัทเมืองไทย
ที่มีชื่อเสียงแบบนี้ครับ
วันนี้เราจะมาถอดสูตรผู้บริหารของเมืองไทยประกันชีวิต
กับคุณพีรวัตรอัธนาคครับ
สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องเริ่มด้วยตัวเอง
ดังนั้นสาระล่ำซำผู้บริหารหนุ่ม
บริษัทของคนหัวคิดทันสมัยอย่างเมืองไทยประกันชีวิต
จึงให้เวลากับการออกกำลังกายทุกเช้า

พอพอวิ่งข้างนอกเนี่ยมันก็จะเพลิน
ดูไอ้นู่นดูดูวิวดูอะไรไป

นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยตอนหลังเนี่ยเริ่มที่จะมาทำ
เรื่องของการที่วัดเรื่องของตัวเอง
ว่าเอ๊ะเขาวิ่งเนี่ยเราควรจะต้องวิ่งใน pace เท่าไหร่

นอกจากว่าจะเพลินแล้วเนี่ยมันเป็นการฝึกวินัยตัวเอง
ฝึกวินัยตัวเองว่าเออไปอีกนิดนึงเนี่ย
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมอะไรพวกนี้จริงๆมันไม่เร็วนะ
มันเป็นการที่ว่าดีที่สุดคือการที่ว่าฝึกวินัยแล้วก็แข่งกับตัวเอง

ให้เหมือนอย่างที่ตัวเองเคยใช้ได้
มันก็ย้อนกลับมาว่าได้จะทำอย่างนั้นได้ยังไง มันก็สะท้อนกลับมาในมุมของสุขภาพ เป็นเรื่องที่สำคัญมาก กีฬาและกิจกรรม
โดยเฉพาะการขี่มอเตอร์ไซค์คือสิ่งเติมเต็มความสุข
แต่ต้องไม่มากไปไม่น้อยไป
เพราะการใช้ชีวิตต้องสมดุลระหว่างตัวเอง ครอบครัวและงาน

มันเป็นตัวองค์กร มันขับเคลื่อนด้วยตัวคน

เพราะฉะนั้นองค์กรนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราก็มีทีมงานมีหลายๆอย่าง
มันก็ต้องวิ่งไปด้วยกันได้ในในหลักการ
ครับอันที่หนึ่งนี่นะฮะอันที่สองก็คือว่าครอบครัวเนี่ยสำคัญมาก
การที่มีครอบครัวเป็นเรื่องที่พึ่งทางใจ

เพราะฉะนั้นจริงๆเราควรจะให้น้ำหนักกับเรื่องนี้

วันนี้ถึงกลับมาอยู่ที่ฟิตเนสตอนนี้นี่ไง
ชีวิตคนย่อมมีพัฒนาการ
บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตก็เช่นกัน
แม้จะโลดแล่นอยู่ในธุรกิจประกันมากว่า หกสิบห้า ปี
แต่ต้องยอมรับว่ายังเก๋าและสดใสเสมอ
โดยเฉพาะสีบานเย็นที่เป็นภาพจดจำของบริษัท
มันควรจะต้องทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเปลี่ยนภาพตัวเองด้วยนะ

ผลสุดท้ายก็ไปเจอที่มาหนึ่งก็บอกว่าเป็นแสงพระอาทิตย์เนี่ย
ขอแสงพระอาทิตย์แล้วก็ไปทำเช้ากลางวันเย็น
เช้าเนี่ยออกมาเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะ ดู
แล้วก็ดูเหมือนมีมีความแปลกขึ้นมาเป็นสีชมพู

เพราะฉะนั้นแสงพระอาทิตย์ตอนเช้าคือทุกวันคือวันใหม่ของเรา

เราควรจะเล่นในเรื่องของความแตกต่างจากประกัน
เป็นเรื่องของมีความมีรายละเอียดที่เยอะ
นะฮะเพราะฉะนั้นคนก็จะค่อนข้างที่จะเกรง

ก็เลยเป็นที่มาของอย่างน้อยเป็นส่วนหนึ่ง
ของการที่จะสร้างความสุขได้ไหม
ในวันที่สาระล่ำซำเข้ามานั่งบริหารธุรกิจนี้เมื่อปี สองพัน
สไตล์การบริหารที่กล้าคิด
กล้าพูด กล้าเปลี่ยน สร้างความแตกต่าง
จึงปฏิเสธไม่ได้ว่า สิบสอง ปีที่ผ่านมา
กลายเป็นหนึ่งในบริษัทประกันชีวิตที่นั่งอยู่ในใจของลูกค้า
เมื่อประกันชีวิตเข้าถึงและครองใจลูกค้าได้มากขึ้น
สเต็ปต่อไป สาระต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย
ครอบคลุมมากขึ้นอีกในยุคดิจิทัล

สาระเชื่อว่า branding ที่แท้จริงและยั่งยืน

และทำให้ทุกคนในองค์กรเข้าใจตัวตน

ตัวตนขององค์กรถามว่าองค์กรเฉยๆมันเป็นไปได้ไหม

เพราะฉะนั้นคนต้องเห็นภาพเดียวกัน
นอกจากเห็นภาพเดียวกันว่าเราจะไปไหนเราคืออะไร
เพราะฉะนั้นการ training อย่างอย่างสม่ำเสมอเป็นเรื่องที่สำคัญ

ต้องสามารถที่จะทำเรื่องของ rotation ได้
ผมเริ่มทำ rotation กับเมืองไทยประกันชีวิต
เพราะว่ามองว่าบางครั้งเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่ว่าทำให้เขามี multi skill นะ

สาระย้ำเสมอว่าทุกชีวิตมีค่า
ดังนั้นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคน
ธรรมภิบาลเป็นสิ่งที่ห้ามละเลยเด็ดขาด
ผู้บริหารเมืองไทยประกันชีวิตทิ้งท้ายว่า
ทุกคนมีชีวิต การมีประกันชีวิต

ให้เราอุ่นใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น
โดยเฉพาะในยุคสังคมผู้สูงอายุ

ในตอนที่เรายังมีกำลังในการทำงาน

แล้วก็เก็บไว้เพื่อให้เกิดเรื่องของบำนาญในอนาคต
เมื่อยามที่เราต้องเกษียณงานแล้วออกไปแล้วเนี่ยนะครับ
อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่อยากจะฝากไปด้วย
เป็นตัวที่เรียกว่าผมใช้คำว่าผ่อนเบา